คุณผู้ชมคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ
อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมแล้วก็พูดคุยกันถึง

นั่นก็คืองานสัปดาห์เปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์เกาะสมุย
ต้องบอกเลยว่าปีแรกที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับที่ดี

ท่านผู้มนุยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน

เห็นว่าที่ผ่านมาในตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
เสียงตอบรับดีคนร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยใช่ไหมคะ

เบื้องต้นโครงการเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์

เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนอุปกรณ์

พูดง่ายก็คือส่งเสริมให้มีการใช้สินค้าเบอร์ห้า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสินค้าเบอร์ห้ามีทั้งแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าคือ
ที่เราเห็นเป็นเบอร์ห้าของการไฟฟ้า

ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ไฟฟ้าเช่นเตาแก๊ส
เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เบนซินนี้เป็นต้นนะครับ
อุปกรณ์ประเภทนี้เนี่ยติดฉลากโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทน

แต่ว่าทั้งสองฉลากเนี่ยเป็นการยืนยันจากกระทรวงพลังงาน
ว่าสินค้าเหล่านี้ประหยัดชัวร์จริง
นะครับเพราะว่าประเด็นหนึ่งที่เราศึกษาแล้วก็วิจัยมาก่อนหน้านี้ก็คือ
นิสัยหนึ่งของคนไทยก็คือไม่เจ๊งไม่เปลี่ยน

ใช่ครับคือตายจากกันไปข้าง
ของบางอย่างเนี่ยที่กินไฟเยอะ
ถึงแม้ว่ามันยังสภาพยังดีเพราะเราบำรุงรักษาดี
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยภายในระยะเวลาปีเศษไม่เกินสองปี

เสียงตอบรับเป็นยังไงคะสำหรับการรณรงค์ในเรื่องนี้

ก็คือเหมือนสองเท่าตัวภายในช่วงระยะเวลาปีเสร็จ
ปัจจุบันถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้
จะเป็นช่วงที่เราเปลี่ยน เทคโนโลยีหลอดไฟ

เรื่องลักษณะนี้ทางกระทรวงพลังงานเองดำเนินการมาอยู่สองครั้งนะครับ

จากหลอดผอมมาเป็นหลอดจากหลอดอ้วนมาเป็นหลอดผอม

เพราะฉะนั้นยืนยันว่าถึงแม้ว่าหลอดท่านจะยังไม่เสีย
แต่ว่าถ้าท่านตั้งใจเปลี่ยนและเป็นหลอดที่มีอายุการใช้งานต่อวันหลายชั่วโมงเนี่ย

อีกสินค้าหนึ่งคือ เอ่อเครื่องปรับอากาศเบอร์ห้า ค่ะ
เครื่องปรับอากาศเบอร์ห้าเนี่ยปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่เป็น Air
มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปควบคุมการเดินเครื่องมอเตอร์ภายในแอร์
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะประหยัดพลังงานอีก สามสิบ
ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยไม่ว่าจะยี่ห้อไหน
แทบจะทุกยี่ห้อที่มี แอร์ อินเวอร์เตอร์ เนี่ยผลิตในประเทศไทย
สามารถที่จะขอรับเบอร์ ห้า ได้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับถ้าติดเบอร์ ห้า ก็แปลว่า ได้รับการรับประกันจากทั้งกฟผ.และกระทรวงพลังงานนะครับและมาตรฐานก็จะเรียกว่ามาตรฐาน เอส อี อี อาร์ นะครับเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะทดสอบการเดินเครื่องของ
ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นโครงการเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์
เราพยายามแคมเปญว่าการ เปลี่ยนแล้วเกิดการประหยัด
ไม่ต้องรอให้เครื่องมันเสียนะครับก็ สามารถเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานได้ครับอืม ค่ะ
รวมพลังหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ปีสองเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าต้องสานต่อครับ
จะเน้นเรื่องไหนเพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าจะดูเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
แต่ว่าตัดสินใจเนี่ยบางทีหน้างาน นะครับคนที่มีอิทธิพลสูงเนี่ยคือเซลล์อืม
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้เลยมีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์นิดนึงในการที่จะแคมเปญ
ไปจัดเป็นมุมเบอร์ห้าหรือว่าใช้เป็นมุมเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์นะครับ ค่ะ
เราทำความร่วมมือกับ สิบ ห้าง สิบ ห้างสัก สิบ ห้างดังนะครับ ซึ่งเป็นห้างใหญ่ๆที่คนไทยคุ้นเคย
บิ๊กซีโลตัสเทสโก้ โฮมโปรพาวเวอร์บายห้างกลุ่มเดอะมอลล์กลุ่มเซ็นทรัลนะครับ
เพื่อที่จะให้โซนบริเวณที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมีสักมุมหนึ่ง
แล้วก็มีโลโก้พลังงานหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์นี่แปะอยู่
เอาสินค้าเบอร์ห้าทุกประเภทมาตั้งตั้งวางเรียงกัน นะครับเพื่อที่ให้เป็นที่เตะตา
นะครับแล้วก็มีคำอธิบายนะครับว่าสินค้าเหล่านี้ถ้าอยู่ในโซนนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานรับประกันว่าประหยัดชัวร์จริงๆ ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ที่เกาะสมุยทำไมถึงต้องเป็นเกาะสมุยคะแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรที่นั่นบ้างคะ
สาเหตุหนึ่งที่เป็นที่เกาะสมุยเนี่ยมันมีสาเหตุพร้อมๆกันนะครับอีกสองสาเหตุด้วยกันนะครับ
เรื่องที่หนึ่งมีความจำเป็นที่ต้องโปรโมทการประหยัดพลังงานในพื้นที่ภาคใต้
นะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาถึง สามสิบ สิงหาเนี่ย ค่ะ
และแหล่งนี้เป็นแหล่งสำคัญที่จะป้อนก๊าซให้กับโรงไฟฟ้าในเขตภาคใต้
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้น สร้างความตระหนักรู้ให้กับคนในภาคใต้ว่าการประหยัดพลังงานในช่วงปลายเดือนสิงหานี่มีความจำเป็นมากนะครับ
แล้วก็เลือกพื้นที่สมุย เพราะว่าพื้นที่สมุยเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้ไฟใหญ่ที่สุดอันดับสามของภาคใต้ รองจากหาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ต
ปีที่แล้วเราก็มีกิจกรรมคล้ายกันผมเนี่ยลงพื้นที่หาดใหญ่และภูเก็ตปีนี้ก็เลยขออนุญาตที่ลงพื้นที่สมุย

ด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆ อยากจะให้ฝากไว้สำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็พูดถึงเป้าหมาย แล้วก็วัตถุประสงค์สำคัญที่เราตั้งเป้าเอาไว้ที่เราทำมาต่อเนื่องจากปีที่หนึ่งมาปีที่สองในครั้งนี้นะคะ
ฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเช้าข่าวชัดโซเชียลวันนี้ค่ะ
ได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนชาวสมุยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่ สาม สิงหาจนถึงวันที่ หก สิงหาก่อนลงประชามติเนี่ยนะครับ
ทางกระทรวงพลังงานร่วมมือกับพันธมิตร ห้า เจ้า ในการที่จะจัดโปรโมชั่นในการที่จะส่งเสริมการขายให้กับสินค้าประหยัดพลังงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดไฟหลอดไฟหรือเครื่องปรับอากาศ แล้วก็สินค้าอุปกรณ์เบอร์ ห้า ทุกรูปแบบนะครับ เป็นการจัดโปรโมชั่นพร้อม ๆ กันของห้างดัง ห้า ห้างนะครับ
แล้วก็จะจัดโปรโมชั่นที่ว่าดังกล่าวก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับมีกิจกรรมมากมายรวมทั้งมีอาจจะมีชิงโชคด้วยนะครับนิดหน่อย นะครับ ค่ะ
สำหรับท่านที่ซื้อสินค้าเบอร์ห้าแล้วก็เก็บบิลไว้มาจับฉลากกันในวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นกระทรวงพลังงานเนี่ยประวรณาตัวที่จะ ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
แล้วพยายามกระตุ้นให้เกิด ความตระหนักรู้ด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็นำพลังงานทุกรูปแบบมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่เกาะสมุยครับ
สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ท่านดรธวรัตน์สูตบุตรนะคะ ผู้อำนวยการสนพที่ให้เกียรติมาบอกเล่าถึงรายละเอียดกิจกรรมดีๆ กิจกรรมนี้นะคะ